เราก็จะมีบรรยากาศเรื่องของการฉลองตรุษจีน
ในหลายจังหวัดเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญฮะเมื่อวานี้
หลายท่านทั้งไหว้บรรพบุรุษตอนเช้า
แล้วก็ไหว้เจ้ายามค่ำคืนนะครับ
เรื่องของการเผากระดาษเงินกระดาษทอง

แต่ว่าบรรยากาศก็เป็นความสุขเช่นเดิมนะครับ
เราไปดูบรรยากาศตรุษจีนในหลายพื้นที่
ไปดูที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ
ดูสิคุณอันนี้เป็นของจีน
บนฝั่งเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วที่สปปลาวนะครับ
ซึ่งเรียกว่าอยู่ตรงข้ามบ้านศพรวก
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย คึกคักมาก
โอ้โหพลุงามตระกาลตาแบบนี้นะครับ
เลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่จุดพลุติดต่อกัน
สว่างสวัยไปทั่วบริเวณแม่น้ำโขง
มองจากฝั่งไทยก็มองเห็นความสวยงาม
คนไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเชียงแสน
เมื่อวานก็ถือเลิกถือยามกันสักประมาณห้าทุ่มนะคุณนะ

ฉันไหว้คุณพ่อคุณแม่ไหว้พระ

เมื่อคืนผมตั้งโต๊ะไหว้เจ้าตอนห้าทุ่ม
ก็รอทูบรอเทียนดับก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า
ตัวเล็กของบ้านผมก็อย่างนี้นะฮะ
บ้านก็จัดเต็ม
บางบ้านก็เอาเพียงพอนะครับ
ก็ถือว่าทุกบ้านได้โชคได้ลาบจากเทพเจ้ากันนะครับ
เมื่อวานี้ที่เชียงรายถือว่าสภาพอากาศเย็น

และงานมหากรรมอาหารตรังดังทั่วโลก สองพันยี่สิบ ค่ะ
ซึ่งนายลือชัยเจริญทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง

พร้อมกับโชว์ลีลาผัดหมี่เตี๋ยว
หรือหมี่ที่ทำมาจากข้าว

ผัดเสร็จแล้วก็แจกให้แก่ผู้มาร่วมงาน
ทานกันฟรีเพื่อความเป็นสิริมงคล

คุณเช้าวันนี้คุณทานเส้นหม่งเส้นหมี่หรือยัง

โชคลาภจะมาต่อเนื่อง

ต้องดูดให้หมดเลย
ต้องสู้จริงนะคะ
แล้วนอกจากงานนี้ที่มีการผัดหมี่แล้ว

แล้วก็ออกร้านจำหน่ายเมนูเด็ดมากมายเลยนะคะ
ทีนี้พาไปดูบรรยากาศที่โคราชกันบ้างคุณผู้ชม
ที่สารหลักเมืองของนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ

เพราะว่ามีชาวไทยเชื้อสายจีนมากันเป็นครอบครัวเลย
นำทั้งของขาวของหวานผลไม้

แล้วก็ที่ศาลหลักเมืองเขาก็ขอความร่วมมือนะคะ
งดเผากระดาษเงินกระดาษทองบูชาเทพเจ้า
กระดาษใส่ในเข่งไม่ให้เผาเป็นมลพิษแบบนี้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือ เป็นอย่างดีเลยนะคะครับ
เราไปต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนตั้งโต๊ะไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ชัยสิงเอี๊ยะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
รวมทั้งไหว้บรรพบรุษเพื่อแสดงความกระตันยู
แล้วก็ขอพรให้ลูกหลานประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ยังมีการจุดประทัดเสียงดังสนั่นไปทั่ว
เพื่อเอาเลิกเอาชัยในวันปีใหม่จีนอีกด้วยนะครับ
ปีนี้ก็สังเกตได้ว่าของไหว้มีปริมาณลดลง
เนื่องจากทางผู้ว่าเองบอกว่าสินค้าต่างก็ปรับราคาสูงขึ้นกว่าปีก่อน
ก็ไหว้เท่าที่จำเป็นนะครับ

และเผากระดาษเงินกระดาษทองเท่าที่จำเป็นนะครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยลดฝุ่นพิษด้วย